คุณผู้ชมครับดูรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้ขับมาส่งผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วอีกคนนึงคาดว่าจะเป็นลูกสาวนะฮะ ผู้เสียชีวิตลงมาแล้วนะครับ
แล้วหลังจากนั้นครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจากมุมไกลนู้นนะ
มุมตึกนู้นนะ ผู้ก่อเหตุเนี่ย จะเดินมา
คืออันนี้รถจะจอดหรือว่ารถจะกลับรถเพื่อออกไปผมไม่แน่ใจแต่ผู้ก่อเหตุมาแล้วครับ
มาแล้วนะฮะผู้เสียชีวิตเห็นแล้วเห็นท่าไม่ดีเหมือนจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผู้ก่อเหตุเอาปืนวิ่งเข้ามาแล้วจ่อยิงฮะ จ่อยิงนางครองกมลอายุสี่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่ด้วยคือลูกสาว แล้วก็มีนายสถาพรขาวเผือกอายุหกสิบ
เป็นอดีตคนรักของนางคลองกมลนะดักซุ่มอยู่แล้วเดินมายิง
คือตอนแรกปืนมันขัดลำกล้องฮะ
นางคลองกระมวลกับลูกสาวจึงตกใจวิ่งหนีไปคนละทาง
แต่ผู้ก่อเหตุตามไปยิงนางครองกมลจนเสียชีวิตแล้วหนีไป
เหตุการณ์จะเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสนห้วยขวางนะฮะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองนัดแล้วก็ซองปืนพกสีดำ
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุครับ ลูกสาวของผู้เสียชีวิตเปิดใจกับทีมข่าวนะฮะ
ก่อนที่จะไปรับศพของคุณแม่ บอกว่าถูกนายสถาพรหรือลุงพงเขาเรียกลุงพงนะ
อดีตสามี มาดักรอทำร้ายนะครับเธอกับแม่ลงจากรถนะครับ
เพื่อรอให้แฟนของลูกฮะ แฟนของลูกซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ย
เอารถเข้าจอดในช่องจอด จู่ๆแม่เห็นคนก่อเหตุคือลุงพงษ์
และเห็นว่าผู้ก่อเหตุขึ้นลำปืนแล้วเตรียมจะจ่อยิงแต่กระสุน
มันปืนมันเป็นอะไรไม่รู้ นะ แม่ก็ตะโกนให้เธอวิ่งหนีขึ้นไปข้างบน

กลับมาไม่ทันครับถูกแม่แม่ถูกยิงซะแล้ว
ครอบครัวเคยแจ้งความดำเนินคดีกับนะฮะ
ลุงพงศ์ เพราะผู้ตายเนี่ย
เคยขอให้ลูกสาว พาหนีมากรุงเทพ
เนื่องจากถูกทำร้ายบ่อยครั้งครับ
แต่นายสถาพรสะกดรอยตามมานะฮะสะกดรอยตามมา

เคยมีการลักพาตัวไปเมื่อวันที่หกกันยายนแล้วด้วยนะ
จากนั้นมีการพูดคุยกันที่คอนโดมิเนียม

เนื่องจากพกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นนายสถาพรผู้ก่อเหตุนะครับ
รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลแล้วกลับไปก่อเหตุ
ขโมยทรัพย์สินในบ้านของผู้ตาย
แล้ววางเพลิงเผาบ้านของนางครองกมลผู้ตาย
จนมีการแจ้งความกันอีก สองหมายจับแล้ว
ค่ะ สองหมายจับแล้วจึงเชื่อว่า
สาเหตุมาจากความโกรธแค้น นะครับก็เลยจะมาเอาชีวิตของนางครองกมลที่พยายามตีตัวออกหาก
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกราครับหลังจากแต่งงานอยู่กินกันมาสองปีฮะ
แม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็เลยแบบโอเคงั้นแม่ตัดสินใจแล้วนะหนูก็ถาม

พอหลังจากที่คุณแม่โดนจับตัวไปเสร็จเนี่ยเราก็ให้คุณแม่เปลี่ยนซิม
คือคุณแม่เนี่ยทำขายเกี่ยวกับจิลเวอรี่ในเฟซบุ๊คออนไลน์
เขาก็จะพยายามทักมาเพื่อที่จะถามแล้วก็ซื้อสินค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันสุดท้ายเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นเขาเอง
เหมือนจะยิงแล้วไม่รู้ว่าชักยังไงค่ะกระสุนมันเด้งออก
แล้วพอจังหวะนั้นได้ยินเสียงแม่ว่าน้องแนนหนีไปหรือว่าน้องแนนรีบไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็ผลักหนูให้แบบวิ่งขึ้นไปข้างบน
แล้วจากนั้นก็คิดว่าแม่จะเดินตามเรามาหรือว่าวิ่งตามมา
แต่ว่าแม่วิ่งไปหลบหลังรถเขาเลยตามไปยิงที่หลังรถ
เขาพอยิงเสร็จเขาวิ่งขึ้นแท็กซี่กลับไปหน้าตาเฉยเลย
เหมือนเขาแบบพร้อมที่จะโดนคดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงเราก็ระวังกันมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าเราคิดว่าแบบมันไม่มีอะไรแล้วแหละ
เพราะว่าเขาก็คงแบบสำนึกผิดแล้วอะคือโดนคดีแบบหลายคดีแล้วอะไร
คิดว่าคงจบกันแค่นี้ แต่สุดท้ายเขาก็มาก่อคดีแบบนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีดานะครับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับนะฮะขอศาลอนุมัติหมายจับ
ในฐานความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วส่งตำรวจสายสืบออกติดตามล่าตัวแล้ว
จากการตรวจสอบพบว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุครั้งนี้
เป็นคนละกระบอกนะเป็นคนละกระบอก
ที่ผมเล่าไปจำได้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนรายละเอียดพฤติการผู้ก่อเหตุเข้ามาในคอนโดมิเนียมนี้อย่างไร
หนีขึ้นแท็กซี่ตรงจุดไหน
ตรงนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ครับ